คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียล
คุณเคยได้ยินคำว่าไม่ไหวบอกไหวไหม

คำนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าคุณเห็นภาพนี้
มันอาจจะทำให้คุณเข้าใจคำว่าไม่ไหวบอกไหวคือยังไงไปดูค่ะ

นั่นน่ะสิ คือคุณผู้ชมในภาพเนี่ย คุณแทบจะไม่เห็นเลยว่าข้างล่างนี่คือรถอะไรอะ
นี่คือรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือเราเรียกแบบง่ายซาเล้ง
ใช่ไหมแล้วเขาแบกอะไรมา

ท่อนไม้ซุงขนาดใหญ่ใช้คำว่าใหญ่มาก

วงเลยนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร เส้นรอบวง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรอะความยาวอีกสามเมตร ครับ วาย

ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลกรัม

รถจะพังก่อนไหมแล้วนำขึ้นมาบนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้
คุณผู้ชมสังเกตดูนะเกิดอะไรขึ้น ครับ
ล้อรถ พังโอ้โห

งานนี้ชาวเน็ตเห็นก็เลยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลย
บางคนบอกว่าเจ้าของรถนี่ใจมาก ใจสุด นั่นดิ
บางคนก็เลยบอกว่าอย่างนี้อย่างที่บอกไม่ไหวบอกไหว

แล้วเอามาจากไหนมาจอดเท้งเต้งตรงนี้
แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นี้คุณ
ยังไม่จบเพราะเจ้าของรถคนนี้หายตัวไป
หายไปเลยทำไมเห็นแต่รถ เจ้าของไปไหน
เนื่องจากว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้เขาลงภาพพร้อมกับข้อความตามหาเจ้าของรถ

ถ้าเกิดจะให้ช่วยหรือมีอะไรให้ช่วย

เขาโพสต์ลงไปเนี่ยเพราะว่าเขาหวังดีนะ
คืออาจจะแบบรถมันอาจจะขับต่อไม่ได้
เจ้าของก็เลยต้องหาทางช่วยตัวเองด้วยการเดินกลับหรือยังไง
อะไรอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรให้ช่วยเนี่ยติดต่อเขาไปได้
สมาคมรวมใจกู้ภัยหนองโพอยู่ที่ตำบลหนองโพ
อำเภอตาคลีนะคะจังหวัดนครสวรรค์ ชื่อว่าพี่สุรัตน์สุขแจ่ม
พี่สุรัตน์เล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานี่เอง
ช่วงเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มตอนที่เขาออกไปปฏิบัติหน้าที่
อยู่บนถนนระหว่างสถานีรถไฟบ้านหนองโพถึงวัดหลวงพ่อเดิม
ก็ไปพบกับสภาพไปพบกับรถกระบะสภาพเก่าอะค่ะกำลังลากรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งพ่วงข้างอยู่
เขาก็เลยเข้าไปดูแล้วก็พบว่าโอ้โห คุณดู รถซาเล้งพ่วงข้างเนี่ย นี่
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่เรียกซาเล้งเนี่ย พังยับเยินบูบี้เลยอะ
สภาพคือยังเป็นแบบนี้แต่ว่ารถกระบะเนี่ยกำลังลากไป
แล้วก็พบชายสองคนอายุประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบปีค่ะ

เขาก็เลยเข้าไปให้การช่วยเหลือ

เพราะว่าเอาจริงมันก็เกรงว่า
ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้เหมือนกัน
ถ้าจอดทิ้งไว้แล้วกลางค่ำกลางคืนอีกด้วยอะเนาะ

ชายสองคนที่บอกว่าเป็นเจ้าของ

คือรถมันไปไม่ได้แล้วอะล้อมันเบี้ยวอะคุณนึกออกไหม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

ท่อนซุงก็วางทิ้งไว้ข้างรถแบบนี้

ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยทำยังไงดี

เอามาเก็บไว้ที่สมาคมกู้ภัยรวมใจหนองโพก่อน
แล้วเดี๋ยวดูว่าใครเป็นเจ้าของ
มาติดต่อขอรับรถกับเขาได้
ตอนนี้เขาต้องช่วยกันดูแลก่อนแล้ว

เพราะว่าจะไปจอดทิ้งข้างทางอย่างนั้น

ถูกไหมแล้วสภาพรถก็คือมันไปต่อไม่ได้

กิดขวางการจราจรด้วย

นั่นน่ะสิตรวจสอบกันแล้วกันดีไม่ดี
ไม้ที่ขนมานี่เป็นไม้ถูกหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เอาว่ากันต่อแล้วกันนะคะ